คุณผู้ชมคะไปดูหน่อยเขาบอกว่าชาวเน็ตเขาแห่แชร์คลิปนี้
เป็นคลิปเหมือนกับเป็นเหมือนเยาวชนชายสองคน เอาอาวุธอะไปทำลายป้าย อ่าฮะ อ้าว
เออแล้วไปทำทำไมแล้วป้ายตรงนี้เป็นป้ายวัดบ้านตรมไพร
เดี๋ยวลองไปดูกันหน่อยค่ะ ตมไพเหรอ นี่หรอตมไพอะ
นี่หรอ นี่หรอ นี่หรอนมไพอะ ที่เขาว่าเก่งๆอะ นี่หรอ นี่หรอฮะ
นี่หรอตมภัยอะ นี่หรอตมภัยอะ นี่หรอนี่หรอ โอ้เนี่ยแหละค่ะ
เอาอาวุธเอาไอ้เนี่ยไปทุบไปเคาะไปทุบเคาะป้ายแล้วในคลิปเนี่ยลักษณะเขาพูดว่า
นี่เหรอนี่เหรอนี่เหรอคล้ายเหมือนกับแบบเอ๊ะมีความไม่ชอบใจส่วนตัวอะไรหรือเปล่า
ถึงไปทำแบบนี้นะคะ หลายคนบอกว่าเอ๊ะหรือ ว่าเป็นความแค้นส่วน ตัวกับ คนที่อยู่ บริเวณนี้ นี่หรอทำไมอะ นี่ หรอนี่หรอ
พื้นที่นี้ ถ่ายไปพูดไปตลอดเวลาแล้วก็เนี่ยเอาอาวุธตีเข้าไปที่ป้าย ครับ
อยากดังเดี๋ยวจัดให้เขาโพสต์เอาไว้แล้วก็ระบุข้อความไว้แบบนี้นะคะว่า
พ่อแม่ผู้ปกครองถ้าจำเสียงจำลักษณะกายภาพลูกตัวเองได้
ก็พามาซ่อมแซมป้ายใหม่ซะป้ายมันผิดอะไร
ผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณไปมีเรื่องกับใครตอนไหนแต่สิ่งที่คุณทำ
ผมอยากรู้ว่าทำเพื่ออะไรมันสะเทือนทั้งหมู่บ้าน
ถ้าเอาจริงตามมาตรา สามร้อยห้าสิบแปด โทษของการทำลายทรัพย์สินของผู้อื่นให้เสียหาย
มีอะไรบ้างคนโพสต์นะคะโดยเฉพาะเนี่ย
เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เขาก็บอกเอาไว้ว่าให้ไปอ่านดู
ชาวเน็ตนะคะก็แสดงความเห็นเยอะเลยค่ะ

อาจเป็นความแค้นส่วนตัวของคนที่นี่แหละค่ะอยู่ในพื้นที่บริเวณนี้
แต่กลัวจะเป็นการท้าทายกันระหว่างวัยรุ่นต่างพื้นที่เนี่ยนะ
อันนี้ทางผู้นำชุมชนต้องเข้าไปตรวจสอบหน่อยนะครับ